อนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งไงที่แพ้ก็แพ้ความหล่อของพระเอกเขานี่แหละค่ะ
ออกอากาศไปสองตอนแล้วบอกเลยคราวนี้ไม่เมาส์พระเอกอย่างเดียวแล้ว
ขอจับทางตัวตึงของกองนี้ได้แล้วคุณผู้ชมค่ะ
เราบันเทิงไทยรัฐสรุปรวบยอดมาเลยว่าใครตึงด้านไหนกันบ้างไปดูค่ะ
เป็นตัวตึงเลยค่ะเป็นตัวตึงที่แบบนะแบบเป็นผู้หญิงเก่ง
สร้างสีสันให้กับกองด้วยค่ะร้องเพลงก็เพราะแสดงก็เก่งสวยก็สวยคือครบทุกรส
เป็นตัวตึงในกองใช่ไหมคะรู้สึก

เราไม่ได้ตั้งใจจะแกล้งนะแต่มันเป็นนิสัยของเราเองที่แบบเราชอบเล่นกับทุกคน
สร้างสีสันให้ในกองคึกคักไม่มีอะไรเลยค่ะไม่ได้ตั้งใจจะแกล้งใครเลยแต่
แต่เชื่อว่าหลายคนที่แบบโดนไฮเล่นด้วยอะไรอย่างนี้
เขาก็จะแบบแฮปปี้นะเพราะเขาดูมีความสุขเวลาเราถูกเราเล่นด้วยอะไรอย่างนี้
ตัวตึงในกองเนี่ยถ้าให้ตึงที่สุดเนี่ย ผมเลือกพี่ออฟ
ขอบคุณมากที่ที่โหวตให้ต้อมนะครับเวลาเจอนางเอกเมื่อไหร่ปุ๊บต้องแบบเหมือนละครเวทีรัชดาลัยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
มันจะใหญ่ไปหมดเลยเอาอกเอาใจทุกอย่าง ครับแล้วก็เรื่องของมันเลยตามมาด้วย

เพื่อที่จะเอาใจของเขามาเป็นของเราให้ได้
ก็เลยต้องแต่งตัวให้มันแบบว่าจะต้องชนะใจ
เกาหลีแบบร้อนมาก
เมาส์กันไปเมาส์กันมาคุณผู้ชมค่ะแต่บอกเลยว่าสำหรับเชอรี่นะตัวตึงของเชอรี่นอกจากพี่ออฟนอกจากน้องไฮที่หลายคนเมาส์กันแล้วดิฉันยกให้คนหนึ่ง
ที่สุดในกองแล้วนะฮะนี่เข้าฉากด้วยกันคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าไม่อยากจะเมาส์

เฮ้ย รุ่นใหญ่เลยนะ ตึงบอกเลยนะ

หน้าแข้งยันกกหูเลยบอกเลย

รอติดตามคุณผู้ชมค่ะทุกวันเสาร์นะคะหกโมงเย็น